คุณผู้ชมฮะมาดูเหตุเพลิงไหม้เมื่อคืนนี้ก่อนนะครับ

และเหตุการณ์นี้ทำให้มีผู้เสียชีวิตสองศพนะครับ

นี่ครับคุณผู้ชมฮะไฟโหมกระหน่ำจากบ้านต้นเพลิงนะฮะ
แล้วก็ลุกลามไปบ้านข้างเคียงนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นกลางดึกจริงคุณคือตีสามฮะ

เข้าตรวจสอบเหตุเพลิงไหม้บ้านของประชาชน
ในชุมชนมิตรครามที่ซอยสามเศษสิบสามเขตดุสิตนะครับ
ไฟโหมลุกไหม้บ้านไม้หลังหนึ่งที่อยู่ท้ายซอย
แล้วก็ลุกลามไปยังบ้านข้างเคียงที่ปลูกติดกันนะครับ
เจ้าหน้าที่นำรถดับเพลิงเข้าระงับเหตุถึงยี่สิบคัน
แต่ตรงนี้คุณอุปสรรคสำคัญมากก็คืออะไรฮะ
ซอยแคบรถดับเพลิงไม่สามารถเข้าไปได้นะครับ
ดังนั้นต้องมีการต่อสายต่ออะไรเข้าไป
การทำงานก็ค่อนข้างจะมีอุปสรรคนะครับ
โดยเมื่อเข้ามาถึงพบว่าอย่างที่บอกไป

ใช้เวลาประมาณ สามสิบ นาทีควบคุมเพลิงเอาไว้ได้นะครับ
จากการตรวจสอบเพราะว่าบ้านต้นเพลิงนั้นปลูก
ติดกับบ้านเครือญาติในพื้นที่รั้วเดียวกัน
ก็เลยลุกลามไปติดบ้านข้างเคียงได้รับความเสียหาย
หลังเกิดเหตุเป็นข่าวที่น่าสลดนะครับ
เพราะว่าเจ้าหน้าที่เข้าไปพบผู้เสียชีวิตสองราย
นอนคู่กันอยู่ในบ้านต้นเพลิง
ทราบชื่อก็คือนางรัชนีศรีเพลอายุหกสิบแปดปีแล้วนะครับ
แล้วก็นายทีอายุสามสิบแปดปี
คุณผู้ชมทั้งสองเป็นแม่ลูกกันนะครับ
พนักงานสอบสวนแจ้งแพทย์โรงพยาบาลวชิระพยาบาล
เข้าชนะสูตรศพในเบื้องต้นนะครับ
ส่วนทางด้านของคนที่อาศัยอยู่บ้านใกล้เคียงให้การนะครับ

ได้กลิ่นเหม็นไหม้แล้วก็เสียงดังปะทุ
เขาบอกโอ้โหดังปุ๊ปะปุ๊ปะเลยนะฮะ
เป็นระยะดังออกมาแบบนี้
ทีนี้คนในบ้านเขาก็ช่วยกันตามหาต้นเหตุของกลิ่น

กระทั่งมาพบว่ากลุ่มควันลอยออกมาจากบ้านต้นเพลิงครับ
ทีนี้พยายามตะโกนร้องให้คนในบ้านต้นเพลิงตื่น
แล้วก็ออกมาให้หนีออกมาให้เร็วที่สุด
แต่กลับว่าไม่มีเสียงตอบรับคุณ
จากนั้นเพลิงได้ลุกลามอย่างรวดเร็วนะครับ

ก่อนจะลุกลามไปบ้านข้างเคียง
ทีนี้ตัวเขาเองพยายามใช้น้ำฉีดสกัดระหว่างรอเจ้าหน้าที่
แต่ถามว่าคุมได้ไหมคุมไม่ได้นะฮะ

ทีนี้ต้องมีการรอเจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจสอบ
ทีนี้ช่วงสายที่ผ่านมานะฮะก็
เจ้าหน้าที่ได้เข้าไปตรวจสอบ
บ้านที่เกิดเพลิงไหม้ภายในซอยสามเศษสิบสามแล้ว
แล้วก็ส่งผลให้แม่ลูกเสียชีวิตในกลองเพลิงสองรายนะครับ
ปรากฏว่าผลการตรวจสอบเพราะว่าบ้านเรือนประชาชนเนี่ย
ถูกไฟเผาวอดสี่หลังคาเรือน
เรื่องต้นคาดว่าสาเหตุเกิดจากไฟฟ้ารัดวงจรครับ
มูลค่าความเสียหายอยู่ระหว่างการตรวจสอบของเจ้าหน้าที่นะฮะ
แล้วก็ทางสำนักงานเขตดุสิตได้ดำเนินการให้ความช่วยเหลือ
ผู้ประสบภัยตามขั้นตอนพร้อมกับเรื่องของการเยียวยานะครับ
ขณะที่ทางเจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐานอยู่ระหว่าง
ตรวจสอบสาเหตุเพลิงไหม้ที่แท้จริงต่อไป
ช่วงนี้ต้องระมัดระวังนะฮะเรื่องของไฟฟืน
และอีกอย่างหนึ่งเราเดินทางกับภูมิลำเนา
หรือเดินทางไปท่องเที่ยวต่างจังหวัดทิ้งบ้านไว้
ต้องตรวจสอบเรื่องของพวกปลั๊กอุปกรณ์ไฟฟ้า

ยิ่งช่วงนี้พออากาศหนาวอากาศแห้งแบบนี้
โอกาสที่จะเกิดเพลิงไหม้เนี่ยมันก็มีมากขึ้นไงคะ